เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
เอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็ม

ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลง

ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
อยากบอกเธอสักครั้ง
โปรดเธอนะขอวอน

ใจฉันกำลังละลาย
โอ้โอ้โอ้เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
เอาไงกันดีหลงรักความรัก
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้
เต็มเต็มรักของเธอ
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ

เธอ ให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลง
รักเธอจนหมดใจ